ในเรื่องราวแห่งความรักยังไม่หมดนะครับในวันแบบนี้หลายคนก็นิยมไปจดทะบงตะเบียนกันใช่ไหม
แต่มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับเป็นการเล่นโยคะ อืม
ไปกันแบบเป็นคู่ดูเอาเลยตามภาพนี่แหละครับ
หีบหงายกันขึ้นไปข้างบนนี่แหละฮะเป็นการเล่นโยคะนะครับไม่ใช่ทำอะไรกันนะครับที่เห็นอยู่นี้
ได้รับความสนใจอย่างมากจากบรรดาคู่รักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งนอกจากคู่รักแล้วยังมีคู่เพื่อนแล้วก็คู่พี่น้องมาร่วมเรียนด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับขณะที่เจ้าของโรงเรียนโยคะอย่างครูจิ๊บเนี่ยก็
เชิญชวนให้ทุกคนนะครับหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตใจ
แจ่มใสอีกด้วยน้องใบตองนี่เล่นโยคะประจำเลยชอบมาก
คือเทคนิคของการเล่นโยคะมันน่าจะต้องใช้ความ balance นะคะ
การถ่ายน้ำหนักกันอะไรอย่างนี้แต่จริงต้องมีการฝึกฝนนะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากทำกับแฟนจังเลยทำเลยไม่
เล่นแล้วหัวทงหัวทิ่มขึ้นมานี่เอามาพลึกเอามาพลาด

ก็ดีนะเป็นกิจกรรมคู่เนาะไปฝึกด้วยกันไปออกกำลังกายด้วยกัน

เอาล่ะไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
ที่นั่นไปดูนี่ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ออกแบบเป็นรูปหัวใจ
ทั้งกระถางแขวนต้นไม้โมบายหรือว่าแจกันสีสันสวยสดใส
เขาบอกได้รับความนิยมจากคนวัยทำงาน
มาเลือกซื้อไปมอบให้กับคนรัก

เพราะว่าเจ้าของพวกนี้มันไม่เหี่ยวเฉาเหมือนดอกไม้นั่นเอง
ผลิตภัณฑ์เซรามิกร้านนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาท
สามารถมอบเป็นของขวัญแทนใจให้แก่คนรักหรือว่าคนในครอบครัว
แถมยังไปประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยนะครับ

นางนุชนาถนุ้ยขาว บรรณารักษ์ชำนาญการศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศน อำเภอสิเกา
ก็มอบความรักความปรารถนาดีนะครับผ่านตู้เย็นความรู้
เห็นไหมตู้เย็นนี่พอมันเหลือใช้ไม่ได้เอามาใช้งานแล้วก็มาทำความสะอาด
เก็บมาเป็นตู้เย็นความรู้สามารถอัดหนังสือเข้าไปในนี้แล้ว ก็เก็บได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ค่ะ อืม
กันลมกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เป็นการให้ความรักแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะ เอาของที่แบบเหลือใช้แล้วเอามาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์เป็นไอเดียที่ดีค่ะ อ่า
เรียกได้ว่าเป็นการเก็บความรู้แบบสดชื่นสดใสอยู่ในนั้น มันไม่เหี่ยวไม่เน่าแถมป้องกันลมกันแดดกันฝนเป็นอย่างดีครับ
ยังเหลืออีกนี่ใช่ไหมบรรยากาศท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแห่งความรัก
เขาบอกคึกคักอย่างมากโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลครับคู่รักก็มักจะไปทะเลกันนะครับ
ที่จังหวัดสตูลโอ้โหมากันเพียบเลยเพราะว่าที่นั่นเขามีตำนานแห่งความรัก เป็นรักนิรันดร์ ค่ะ
ที่เกาะนี้ครับเกาะไข่ครับมีคู่รักแห่ไปเที่ยวจำนวนมาก
จากที่นี่มีสัญลักษณ์ซุ้มประตูหินรักนิรันดร์ซึ่งมีตำนานว่าหากคู่รักใดได้มาลอดซุ้มประตูหินนี้
คู่นั้นก็จะสมหวังแต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ว่าหากแล้วก็คู่รักเนี่ยที่เพิ่งแต่งงานกันนะ
หรือว่าแต่งงานกันมาแล้วมาลอดซุ้มประตูหินเนี่ยเขาบอกว่าจะยิ่งทำให้ความรักคงอยู่ชั่วนิรันดร์ครับคุณผู้ชมครับ
เคยไปนะ แต่รอดคนเดียวเนี่ยสิทำยังไง จะอยู่คนเดียวนิรันดร์หรือเปล่า
ยังไงล่ะดิฉันพลาดใช่ไหมถ้าดิฉันรอดดิฉันต้องอยู่คนเดียวนี่
ให้คนเป็นคู่ไปคุณดันไปรอดคนเดียว อย่างนี้ต้องแก้ ทำยังไง เดี๋ยวเอา
ฉันว่าเดี๋ยวก็คงมีคนที่ไปรอดคนเดียวจะมาเป็นคู่ดิฉัน
ใครที่ไปคนเดียวก็ลองไปหาคู่แถวนั้นดูอาจจะมีเหลืออยู่บ้าง
ใช่แล้วยังมีนี่อันนี้เป็นเกาะหินงามค่ะอีกหนึ่งจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาจะนิยมไปอธิษฐานขอพรต่อเจ้าพ่อตะรุเตา
ชื่อหินงาม วางเรียงรายกัน ค่ะ
แล้วก็ นักท่องเที่ยวเขาจะไปอะไรนะดำน้ำดูปะการังดูหินที่สวยงามที่นั่นนะครับ ก้อนหินเต็ม
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจที่จะพาคนรงคนรักไปสวีทหวานวิวหวาน วิววิว วิววิววิววิววิวแหวว แหวว หวานแหววเออ